ข่าวแรกของเราก็ยังตามติดกับโครงการเก้าคนละเก้าอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันนะคะ
วันนี้เขาบอกว่าผ่านไปสามสิบเจ็ดวันแล้วสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
หลายอย่างตลอดเส้นทางเนี่ยมีความประทับใจเกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
แต่อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนประทับใจเป็นภาพความน่ารักคุณ
ปกติเนี่ยพี่ตูนเขาจะมีเพื่อนดารามาร่วมวิ่งคราวนี้คุณเห็นไหมว่าพี่ตูนจูงมือใครอยู่
วิ่งทั้งหมด สอง เซตนะคะ เซตแรกยืนระยะการวิ่งได้ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
ที่สองขอทำลายสถิติทำไปได้ สามจุดแปด กิโลเมตร
งานนี้ค่ะนอกจากคุณแม่งามทิพย์กับพี่ชายสุดหล่อพี่บอยปกรณ์
ทึ่งแล้วก็ชื่นชมในความอึดของน้องวันใหม่แล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ยังภูมิใจในตัวเองขนาดไหนที่ได้มีส่วนร่วมในการวิ่งการกุศลครั้งนี้
ไปฟังกันเลยค่ะ เอ่ออยาก วิ่งรอบสองเพราะว่า เอ่อได้ สถิติด้วยค่ะ วิ่งรอบสอง โอ้ยบอกว่า สามจุดแปด ทำลายสถิติเมื่อกี้นี้ สามจุดเจ็ด ภูมิใจไหมคะ คนเก่ง แล้วคนบริจาคเงินเยอะไหมลูก ภูมิใจค่ะ เยอะค่ะ ก็มีคนเอาเงินมาให้หนูด้วยค่ะ เป็นพวงเหมือนพี่ตูนนะคะ
พูดเสียงดังฟังชัดมั่นใจแล้วก็ดีใจกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
มีคนเอาเงินมาให้น้องวันใหม่เหมือนที่ให้พี่ตูนด้วยนะคะ
รวมเมื่อวานที่วิ่งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ
สุพรรณบุรีร่วมใจกันบริจาคกว่า ยี่สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว
รวมไปถึงอาแอดคาราบาลก็มอบให้อีกหนึ่งล้านด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้เห็นบรรยากาศอบอุ่นเลยกลับบ้านเกิดนะคุณ
อาแอดมาร้องเพลงต้อนรับด้วยนะคะ